ของกีฬาเองหนึ่งสิ่งที่หลายคนนั้นจับจ้องเหมือนกันนะครับ
ก็คือการกลับมาเตะของไทยลีกนะครับเพราะว่าธุรกิจกีฬานั้นก็กำลังจะแย่เหมือนกัน
หากว่าไม่ได้จัดการแข่งขันไม่ว่าจะเกิดโควิดสิบเก้าในบ้านเราก็ตาม
แต่ล่าสุดนะครับก็มีการสร้างความมั่นใจเหมือนกัน
เพราะว่านี่คือดีลใหญ่สำหรับการเปิดไทยลีกที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ
ก็มีการเปิดเผยกันประมาณสักสี่โมงเย็นเมื่อวาน
มันจริงมีข่าวกันมาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับแต่ยังไม่มีการคอนเฟิร์มแต่อย่างใดสุดท้าย
ก็จะเซ็นกันสามปีครึ่งจนถึงสิ้นฤดูกาล
ธิริพันธ์ก็บอกว่าการย้ายทีมในครั้งนี้เป็นความท้าทายครั้งใหม่
เพราะว่าแบงคอกเป็นทีมใหญ่และยังไม่เคยคว้าแชมป์รายการไหน
การย้ายมาที่นี่ก็จะมีส่วนร่วมในการพาสโมสรประสบความสำเร็จ
สมัยอยู่กับเมืองทอง ฤดูการ สองพันสิบ

แต่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจมาอยู่กับทางแบงคอกครับ